คันเข้าไประงับเหตุครับแต่ว่าในซอยมันแคบตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับรถก็กีดขวางมากมายทำให้ต้องใช้เวลาในการเคลียร์รถในซอยออกก่อนแล้วก็เข้าไปดับเพลิง
ใช้เวลาร่วมสี่สิบนาทีครับระหว่างควบคุมเพลิง
คุณผู้ชมครับในบ้านเนี่ยความร้อนค่อนข้างเยอะ
เฉพาะที่บริเวณชั้นหนึ่งของบ้านทำให้โครงสร้างเพดาน
ซึ่งอยู่ที่บริเวณชั้นบนซุดตัวและพังลงมาครับ
โอ้โห อ่าบริเวณด้านหลังของตัวบ้านด้วย
แต่ว่าโชคดีตอนนั้นไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ไปอยู่ตรงนั้น
ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการถล่มลงมานะครับ
โดยทางด้านของเจ้าของบ้านนะฮะอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้ว
คุณประดิษฐ์นะฮะก็เป็นนักธุรกิจแล้วก็ผู้ตรวจสอบบัญชี
ก็มีอาการสำลักควันเล็กน้อยที่เหลือนั้นรอดปลอดภัยทุกคน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเพลิงเริ่มไหม้ที่บริเวณห้องนอนชั้นหนึ่งครับ
ซึ่งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านก่อนจะมีเสียงกระจกแตก
แล้วก็เปลวเพลิงนั้นลุกลามไปทั้งบ้านขณะเกิดเหตุในบ้านมีกันอยู่สี่คนนะครับ
อย่างที่บอกว่าเช้ามืดก็ทุกคนก็นอนหลับกันอยู่แต่ว่าก็หนีออกมาได้
แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรจากเหตุการณ์นี้ส่วนทรัพย์สินต้องบอกว่าเสียหายทั้งหมดนะครับ
มีรอดแค่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวที่จอดอยู่หน้าบ้านเพียงชิ้นเดียวคันเดียวเท่านั้น
จากทรัพย์สินทั้งหมดที่มี ค่ะ นะเบื้องต้นตำรวจสนพหลโยธินสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
แต่ว่าต้องรอพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างน้อยก็ชีวิตสี่คนนั้นรอดออกมาได้
ใช่ค่ะนะครับอ้าวอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สาธุประดิษฐ์นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะทางด้านของตำรวจสนบางพงพางค่ะก็มีการรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบสี่นะคะ
ก็เลยมีการประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรถดับเพลิงพร้อมกับกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
ซึ่งจุดเกิดเหตุจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านปูนสองชั้น
มีการดัดแปลงแล้วก็แบ่งเป็นห้องเช่าอยู่ด้านในหลายห้อง
ซึ่งก็มีการแบ่งแล้วก็ให้มีผู้เช่าต่างมาเช่าอยู่
ทีนี้ประเด็นคือบริเวณที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเพลิง
คือมีแสงเพลิงแล้วก็กลุ่มควันจำนวนมากค่ะ
ลุกขึ้นมาก่อนที่จะมีลุกลามไปที่ชั้นสองของบ้านอย่างรวดเร็วด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องมีการเร่งระดมฉีดน้ำเพื่อที่จะระงับเหตุ
ใช้เวลาสักประมาณ สิบห้า นาทีจนกระทั่งสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ลามแล้วลามแล้ว
ทีนี้เบื้องต้นจากการตรวจสอบดูนะคะ
ปรากฏว่าห้องเช่าเนี่ยได้รับความเสียหายหลายห้องเลย
เพราะว่าอาคารปูนสองชั้นอาคารพาณิชย์จุดนี้เนี่ย
มีการแบ่งเป็นห้องเช่าให้ผู้อาศัยให้ผู้เช่าต่างมาเช่าอยู่นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มีการแบบระดมที่จะช่วยเหลือ
จนกระทั่งมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายก็คือเป็นดับเพลิงนั่นแหละ
เขาถูกฝ้าเพดานหล่นใส่ค่ะ
ขณะที่ตำรวจเองก็ต้องมีการปิดล้อมตัวอาคารนะคะ
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
เนื่องจากกลัวว่าจะได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
ทีนี้จากการสอบถามนายวิทิตโชจิกะวัย สี่สิบสอง ปีนะคะ
เขาเป็นรอปภเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาทำงานอยู่
ช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วอะนะคะ
เขาก็เลยเหมือนพยายามที่จะดูดูจากโทรศัพท์มือถือ
ก็เห็นว่าเฮ้ยกำแพงบ้านเหมือนบ้านของตัวเองเลย
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีไฟไหม้หรืออะไรแบบนี้
ก็เลยรีบมาดูค่ะปรากฏว่าเป็นห้องที่เขาพักอยู่จริง
ส่วนต้นสายปลายเหตุของการเกิดเพลิงไหม้อันนี้ไม่ทราบนะคะ
แต่เบื้องต้นเห็นบอกว่าภายในห้องก็มีการเสียบปลั๊กพัดลมเอาไว้สามตัว
ห้อหุงข้าวตู้เย็นวิทยุโทรทัศน์ต่างก็มีการเสียบปลั๊กพ่วงแล้วก็ต่อสายเอาไว้
อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตรวจสอบหาสาเหตุกันต่อไปนะคะ
จะต่อสายพ่วงเสียบปลั๊กสามตามากกันเกินไปหรือเปล่านะฮะ
แต่ทีนี้ในบ้านหลังนี้มีผู้หญิงหนึ่งคนเธออายุห้าสิบปีชื่อว่าคุณละเอียดครับ
แล้วเธอเป็นผู้ป่วยเบาหวานนี่ฮะเพิ่งจะตัดขาไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะกำลังหลับอยู่จู่ไฟในห้องดับพึบลงไป
เธอก็ตกใจตื่นประกอบกับมันมีเสียงคนเคาะประตู
เอะอะโวยวายอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีประโยคนึงตะโกนขึ้นมาไฟไหม้ไฟไหม้
เธอก็ต้องรีบตะเกียดตะกายออกมาครับทำให้แฟนต้องรีบพยุงอุ้มเธอออกมา
ไว้ข้างนอกบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ
โอ้โหโชคดีเหลือเกินนะครับที่ช่วยเหลือกันออกมาได้
ถูกต้องค่ะ ส่วนสาเหตุตำรวจยังไม่ได้สรุป
ต้องรอพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ จาก